หลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วก็เบาะแสจากผู้ที่ถูกควบคุมตัวทั้งสองคน พร้อมขยายผลออกหมายจับเพิ่ม
ขณะที่ทางทหารก็ได้ปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่ากรมนภาคสี่ส่วนหน้าประกาศล่ารางวัลจับตายกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีสั่งการให้ตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการก่อเหตุระเบิดคาร์บอมบิ๊กซีปัตตานีอีกสิบคน
หลังก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ออกหมายจับไปแล้วหนึ่งคน
คือนายมักก่อเซงม้าแออายุ ยี่สิบห้า ปี
ในจำนวนนี้มีนายสามะแอมามะและนายสุไฮมิงสามะแอ
ที่ถูกควบคุมตัวไว้โดยสารภาพว่ามีส่วนร่วม
ก่อเหตุคาร์บอม พร้อมบอกถึงเส้นทางและสถานที่ในการวางแผนเพื่อก่อเหตุ

ล้วนมีหมายจับและเคยก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่
ซึ่งบางคนเป็นระดับสั่งการ
ส่วนการแกะรอยคนร้ายที่ปล้นรถกระบะไปก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่ออกหมายจับไปแล้วหนึ่งคน
ส่วนอีกสามคนกำลังรอผลตรวจพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ทางแม่ทัพภาคสี่และประชาชนชาวมุสลิมกว่า หนึ่งพัน คน
รวมตัวกันที่จุดเกิดเหตุเพื่อร่วมพิธีละหมาดอายัด
และขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าเอกองค์อัลเลาะ
ให้เกิดความสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
พร้อมแสดงออกถึงการปฏิเสธการใช้ความรุนแรง
และประนามกลุ่มก่อความไม่สงบที่ใช้ประชาชนผู้บริสุทธิ์
เป็นเครื่องมือในการเรียกร้องถึงความต้องการของตัวเอง
ด้านพันเอกพีรวัตรแสงทองโฆษกกอรมนระบุว่า
นายสุไฮมิงสมะแอผู้สั่งการฆ่านายนุสน

เป็นผู้ที่อยู่ในโครงการพาคนกลับบ้านเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
แต่ในกรณีนายสามะแอร์อาจจะแอบแฝงเข้ามา
รับว่ากระบวนการติดตามผู้เข้าร่วมโครงการที่ผ่านมา
ไม่เข้มงวดนับจากนี้จะต้องเข้มงวดติดตามผลให้บ่อยขึ้น
นี่ลักษณะของการที่นำคนพาคนกลับบ้านมาเนี่ย
เราก็ติดต่อไปยังครอบครัวไปยังพี่น้องเขาลูกเมียเขา นะครับ
ว่าเราเปิดโอกาสนะ ถ้าเขามาได้โอเค เราก็เปิดช่อง
ก็ตามที่นโยบายที่ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ท่านพลโทปิยวัฒน์
ก็ได้ทำอยู่ก็โอเคก็ดีครับตรงนี้
ด้วยหลักการแล้วผมก็ยืนยันว่าเป็นหลักการที่ดีมาก
แต่กรณีที่คนในโครงการนี้มากระทำเช่นนี้นั้น
ก็เป็นรายๆไปนะครับก็เป็นเรื่องของการติดตามแล้วก็ตรวจสอบนะครับ

นอกจากนี้ยังยืนยันว่าโครงการพาคนกลับบ้านเป็นโครงการที่ดี
และเปิดโอกาสให้กับผู้ที่หลงผิด
และต้องการออกจากขบวนการความไม่สงบกลับภูมิลำเนา
สามารถอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข
ซึ่งตัวเลขผู้เข้าร่วมโครงการพาคนกลับบ้านจนถึงขณะนี้
มีจำนวน สี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง คน
ขณะที่พลตรีจตุพรกลำพสุด
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
และผู้บัญชาการมณฑนทหารราบที่ สี่สิบหก
ปฏิเสธกระแสข่าวกอรมนภสี่ส่วนหน้า
ประกาศล่ารางวัลจับตายกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงว่า
กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าไม่เคยประกาศรางวัลนำจับในลักษณะดังกล่าว
แม้ว่ารายชื่อของผู้ที่ถูกนำไปโพสต์จะเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงจริง
และขณะนี้มีกลุ่มคนบางกลุ่มพยายามจะผสมโรงและสร้างสถานการณ์
ความขัดแย้งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ส่วนพลเอกทวีปเนธนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

ขณะนี้เริ่มจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุคาร์บอมห้างบิ๊กซีปัตตานีได้แล้ว
เป็นผลมาจากความร่วมมือของภาคประชาสังคมในการแจ้งเบาะแส
ส่วนนายมะกอเซงม้าแอหนึ่งในคนร้ายที่ร่วมปฏิบัติการและถูกออกหมายจับ
ว่ายังคงหลบหนีอยู่ภายในประเทศ
สำหรับการจับกลุ่มนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเปาะนั้น

ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับรายงานหรือมีพฤติกรรมที่เข้าข่าย
แต่หลังจากนี้คงต้องติดตามต่อไป
รวมถึงต้องปรับการทำงานด้านการข่าว